คุณผู้ชมครับติดตามเรื่องของการเมืองกันบ้าง
การเมืองตอนนี้จับตามองกันหลายต่อหลายเรื่องนะครับ
แล้วก็มีบุคคลสองคนที่ถูกจับตามองตอนนี้

เปิดเผยบอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยการ เลือกตั้ง ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปี หกสอง ไม่น่าจะเกิด ค่ะ
ขึ้นได้ น่าจะมีการเลื่อนการเลือกตั้งออกไปอีก เพราะว่ายังมีพรรคที่
ยังไม่ได้จดจัดตั้งอยู่อีกตั้ง สามสิบเอ็ด พรรค ทำอะไรกัน
ไม่ทันหรอกนะฮะทีนี้ก็ต้องให้คศกรกตบอกความจริงแก่ประชาชนจะเลื่อนไปวันไหนก็ได้

อันนี้คนหนึ่งแล้วนะครับเมื่อ วาน เขาออกมามีบทบาทในการให้สัมภาษณ์ต่อสื่อ ใช่ ค่ะ
ส่วนอีกคนนึงก็คือนายพิสิทธิเวชชาชีวะหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์คนใหม่
หลายคนบอกว่าอาจจะเป็นเหล้าเก่าในขวดเก่าบางคนบอกเหล้าเก่าในขวดใหม่บ้างแหละนะครับ
แต่การทำหน้าที่ของหัวหน้าพักประชาธิปัตย์คนนี้จะเป็นอย่างไร
เจ้าตัวระบุนะครับว่าพักประชาธิปัตย์จะเป็นแสงสว่างให้กับประเทศครับ
ฟังเสียงนายพิสิทธิเวชชาชีวะหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์นะครับ
จากวันนี้ไปครับ เรื่องการแข่งขันทั้งหลายนั้นเป็นเรื่องอดีต
วันนี้เรามุ่งหน้าเพื่ออนาคตของประเทศไทยอย่างเดียว
และผมเชื่อมั่นว่าจากสิ่งที่เราพิสูจน์ด้วยกระบวนการประชาธิปไตยในพรรค
ที่สะท้อนถึงอุดมการณ์ประชาธิปไตยของพรรคเนี่ย
เรากำลังจะเป็นพรรคเดียว ที่จะเป็นแสงสว่างให้กับประเทศไทย
ให้รอดพ้นจากวิกฤตที่ผ่านมาครับ
เมื่อวานมีการจัดการประชุมใหญ่วิสามันครั้งที่สอง
เพื่อเป็นการเลือกตั้งหัวหน้าพักและคณะกรรมการบริหารพักชุดใหม่ สี่สิบเอ็ด คน
คือหลังจากที่รู้กันอยู่แล้วล่ะว่านายพิสิทธิเวชชาชีวะ
ได้รับคะแนนจากการหยั่งเสียงมากที่สุด
และเมื่อวานนี้เหมือนว่าเป็นการรับรองแหละว่าสมาชิกทุกคนโอเค
รับรองว่านายพิสิทธิเวชาชีวะจากนี้ไป
คือผู้ดำรงตำแหน่งหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์นะครับ
ซึ่งเมื่อวานี้นอกจากตำแหน่งของนายพิสิทธิเวชาชีวะแล้ว
ในที่ประชุมใหญ่ของพักก็มีมติพร้อมกับเลือกรองหัวหน้าพักสิบสามคน
แล้วก็รองหัวหน้าพักทั้งห้าภาคอย่างเช่น

นางสิริวัลปราศจากศัตรูจากภาคเหนือ

นายสาธิตปิตุเตชะภาคกลาง
นายนิพิษอินทรสมบัติคุมภาคใต้นะครับ
แล้วก็นายสันเสริญสมลาภาจากกรุงเทพมนาคม
แล้วก็รองหัวหน้าพักตามภารกิจอีกแปดคน
นี่รายชื่อเราก็ขึ้นอยู่หน้าจอให้คุณผู้ชมได้เห็นกันแล้วนะครับ
นี่คือรองหัวหน้าพักตามภารกิจนะครับนี่แปดคน
ส่วนเลขาธิการพักเนี่ยนะครับ
ก็ที่ประชุมมีการเสนอชื่อของนายจุติไกรเลิกอดีตสสพิสุนโลก
เป็นเลขาธิการพัก ไม่มีคู่แข่งนะครับ
จากนั้นนายจุติเสนอชื่อรองเลขาธิการพัก
ซึ่งรองเลขาธิการพักเนี่ยนะครับ
ก็ยกตัวอย่างได้แก่นางสาวจิตภัทรกฤษฎากร
แล้วก็นายเอกณัฐพร้อมพันธ์นะครับ
แต่กว่าจะได้รายชื่อมาตามนี้เกิดเหตุความวุ่นวายเล็กน้อย
เพราะขณะลงคะแนนเสียงมีบุคคลที่ไม่ใช่สมาชิกพักเข้ามาลงคะแนนด้วย
ทำให้ต้องมีการตรวจสอบบัตรสมาชิกปิดประตูห้องประชุม
พร้อมทั้งให้ยกเลิกการลงคะแนนในครั้งแรกนะครับ
จนกระทั่งมีการตรวจสอบอะไรเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว
ถึงจะเริ่มต้นกันใหม่และท้ายที่สุดก็ได้มาตามรายชื่อ

เป็นแค่ตัวอย่างรายชื่อเท่านั้นเองนะครับ

เมื่อวานนี้นะครับคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์
ประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งพักเพื่อไทย
พร้อมด้วยแก่นำพักหลายคนนะครับ
อย่างนายกิติรัฐนรนองอดีตรองนายก
นายโพกินพลกุลอดีตประธานรัฐสภา
นายพงเทพเทพกาญจนาอดีตรองนายยกรัฐมนตรี

เมื่อวานไปลงพื้นที่ที่ห้างสรรพสินค้าแพตตินัมประตูน้ำ
ก็ไปเชิญชวนประชาชนสมัครเป็นสมาชิกพักเพื่อไทยนั่นเองนะครับ
โดยบอกว่าการลงพื้นที่ครั้งนี้ก็เน้นย้ำการหาสมาชิกพัก
แต่ไม่ใช่เป็นการหาเสียงนะครับ
ซึ่งส่วนใหญ่นะครับก็คนที่มาฟัง
ก็มีทั้งพ่อค้าแม่ค้าและคนที่เดินซื้อของจับจ่ายกันอยู่ที่นั่น
คุณหญิงสุดารัฐได้ให้สัมภาษณ์ถึงข่าวความขัดแย้งในพัก
จนทำให้สมาชิกหลายคนลาออกจากภักดิ์เพื่อไทย
ไปสังกัดพักก็ยังสังกัดพักเครือข่ายอยู่แล้วนะครับ

เป็นสิทธิของแต่ละคนที่จะตัดสินใจไปอยู่กับพรรคไหนก็ได้นะครับ
ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยใครที่
มันเป็นทางการเมืองมันมีเกิดพักใหม่เกิดขึ้น
มันก็เป็น สิทธิส่วนบุคคล

ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะ
มันมีด้วยด้วยเหตุด้วยผล
ทางที่ว่าจะทำยังไงที่ให้ทุกคนได้เข้า
เขาก็ต้องอยากกลับมาทำงานนะ

ภักดิ์ไทยรักษาชาติหรือว่าทศชแล้วนะครับ

ก็คือนายวิชาญมีนชัยนันนายพลภูมิวิวัฒน์ภูมิประเทศ
แล้วก็นางสาวธีรรัฐสำเร็จวันนิษฐ์นะครับ
ว่าจะย้ายไปสังกัดภักดิ์ไทยรักษาชาติอีก
เมื่อวานนี้ก็เลยเป็นคำถามที่ถามคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์นะครับ

ซึ่งถูกมองว่าเป็นอีกหนึ่งสาขาของพักเพื่อไทยนั้น
เดิมทีมีการวางตัวนายธนงพิทยะอดีตรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงการคลังเป็นหัวหน้าพัก

และเมื่อวานนี้นะครับมีการเปิดแถลงข่าว
ไทม์ไลน์การลงพื้นที่เพื่อเปิดศูนย์ให้ครบทั่วประเทศ
ปรากฏว่านายสงครามกิจเลิศภัยโรธ
อดีตสสสมุทรปราการพักเพื่อไทย
รับออกมานะครับว่าได้รับการทาบทามให้มา
ดำรงตำแหน่งหัวหน้าพักเพื่อชาติ

ก็ขึ้นอยู่กับที่ประชุมใหญ่วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้
จะมีการรับรองรายชื่อผู้ที่มาเป็นหัวหน้าพักนะครับ
ส่วนด้านคำพูดและคำเปิดเผยของนายจตุพรพรมพันธ์ประธานนปช.
นี่คำพูดนี้น่าสนใจนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญนะครับก็เป็นพาดหัวในเรื่องของการเมือง

เพราะเมื่อวานี้มีการแนะให้กรกตและคอสช.

ว่าการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ปี หกสอง

แม้ว่าจะไม่มีปัจจัยทางการเมืองเลยก็ตามนะครับ
อีกทั้งยังมีพักที่อยู่ระหว่างการพิจารณารับรองอีก สามสิบเอ็ด พัก
นี่แหละครับที่ตู่จตุพรพรมพันธ์
มองว่ามีพักที่ยังต้องจดจัดตั้งพักอีกถึง สามสิบเอ็ด พัก
กรกตจะจดจัดตั้งให้ทันหรือเปล่า
และถ้ามีการประชุมร่วมกันระหว่างคอสชระหว่างรัฐบาล

แล้วถ้าเขาแจ้งมาว่าพักยังไม่ได้จัดตั้งเลย

และจะแข่งกันยังไงในสนามเลือกตั้งนะครับ
ก็กลัวว่าเรื่องนี้จะทำให้ต้องมีการเลื่อนการเลือกตั้งออกไปนะครับ
ซึ่งเรื่องนี้พันธบรวจเอกจรุงวิทย์ภูมิมาเลขาธิการกรกต.

ยืนยันว่าได้รับรองพักการเมืองใหม่ไปแล้ว ยี่สิบห้า พัก

ดังนั้นเหลือเพียง สิบสอง พักการเมืองเท่านั้น
อยู่ระหว่างการตรวจสอบความถูกต้อง
และกรกตกำลังเร่งทำงานอยู่อย่างเต็มที่นะครับ
คุณผู้ชมครับไปดูพักที่ถูกจับตามองช่วงนี้
ก็คือภักดิ์ไทยรักษาชาติทศช.
ชื่อพ้องกับนายทักษิณชินวัฒน์

ในเวลา สิบนาฬิกาวันนี้แล้วนะครับ
ซึ่งจะเป็นการจัดการประชุมที่ที่ทำการพักแห่งใหม่

ตรงข้ามสารปกครองสูงสุดถนนแจ้งวัฒนะ
หลังจากที่ได้เปิดตัวกรรมการบริหารพัก
แล้วก็เลือกร้อยโทปรีชาพลพงพาณิชย์

เมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา

ตรงที่ว่ามีนายขออภัยมีร้อยโทปรีชาพลหัวหน้าพัก

และวาระการประชุมที่น่าสนใจก็คือ
การเปิดสาขาพักในภาคต่าง
ให้ได้ตามจำนวนด้วยนะครับ
เขาก็เน้นย้ำว่าสมาชิกพัก
ก็มีทั้งคนรุ่นเก่าที่มีฝีไม้ลายมือ
แล้วก็คนรุ่นใหม่ดูสิหน้านุ่ม
หนุ่มอ้อทั้งนั้นเลยนะ ใช่ค่ะพูดถึงเรื่องของคนรุ่นใหม่

สำหรับทีมสำหรับผู้สมัครคนการเมืองรุ่นใหม่ที่น่าสนใจ
ก็จะมาสัมภาษณ์กันเดี๋ยวคุณผู้ชมรอติดตามได้